ส่วนสองหนุ่มที่เป็นนักเดินทางนักท่องเที่ยวแล้วขี่บิ๊กไบท์ไปเรื่อย
เขาก็ตกลงกันเขาขี่ไปเที่ยวกันแล้วก็มีข้อตกลงกันว่าค่ำไหนนอนนั่น
เป็นการเที่ยวในแบบสไตล์นักเดินทางแบบผจญภัยด้วย
ก็ไปเจอจุดหนึ่งวันหนึ่งก็ได้เวลาที่จะต้องนอนพอดี
เป็นริมสารานะคะก็ไปกางเต็นต์นอนสาราริมทาง
ปรากฏคืนนั้นไม่ได้นอนได้ยินเสียงแปลกทั้งคืนเลยค่ะ

มันอะไรก็ไม่รู้อะนอนไม่ได้มาเฉลยเอาตอนเช้าอะค่ะคุณผู้ชม
นี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
อำเภอตากฟ้านะฮะ
สรุปแล้วเราได้ที่พักนะฮะ
เป็นที่พักรีสอร์ทห้าดาว
เป็นศาลากรมทางหลวงข้างถนนนะฮะ
เราเลือกนอนข้างถนนนะ
แต่ก็เลือกที่อุ่นใจหน่อยก็คือเป็น
เป็นสถานีตำรวจทางหลวงนะฮะ
ยังมีห้องน้ำให้เราใช้
ยังอุ่นใจอยู่ข้างตำรวจฮะ
แล้วก็เป็นตรงสี่แยกพอดี

สาราที่พักผู้โดยสาร
มีสถานีตำรวจย่อยอยู่

นอนแบบนี้เลยนะคะก็เข้านอนกันไปนะคะแต่เขาบอกว่ามันนอนไม่หลับอะคุณนัทพงศ์

ดึกแล้วก็ยังไม่หลับร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
มันมีคนมาเดินอยู่รอบสารา

ตำรวจเหรอแต่ตื่นมาไม่เห็นใครเลยนะ ไม่เห็นใครเลยแต่ได้ยินเสียง
คันจะข่มตาหลับอีกครั้งหนึ่งเสียงมันก็ดังอีก

แต่พอหลับไปฝันแปลกอีกอะเออคิดมากหรือเปล่าเออ
คืนนั้นมันก็ผ่านไปมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้สลับไปสลับมาทั้งคืนเลย
เช้าตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวจะเดินทางต่อจะไปพิศนุโลกใช่ไหม
ก็เลยไปเข้าห้องน้ำหน่อยตรงป้อมตำรวจสายตรวจริมทางตรงนี้แหละ

ศูนย์กู้ภัยอะไรนะ
ศูนย์กู้ภัยช่วยชีพตากฟ้า ก็เข้าไปใช่ไหมก็กะจะไปทักทายพี่ๆกู้ภัยด้วยนะ
ส่องเข้าไปข้างในไม่มีคนอะ มีสิ่งเนี้ย นอนกันอยู่อะ
เป็นโรงศพเกือบสิบโลงอะนับได้เกือบสิบโลง
อึ้งเดี๋ยวอึ้งก่อน เงียบ
ทำไมมันเงียบอย่างนี้ห้องส่งอะทำไมมันเงียบอย่างนี้
คิดกันแง่ดีแต่พี่เขาคิดไปไกลเขาบอก แต่ผมไม่ไปนอนนะ
สงสัยจะเจอดีเขาแล้วแหละเขาก็บอกสงสัยนี่แหละนี่แหละคงใช่แล้วแหละนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปค่ะ ผู้สื่อข่าวเราไป
เขาบอกว่าก็ไปคุยกับคนแถวนั้นก็ไปตอนกลางวันนะ

นี่ดูจากภาพนี้นะคือตอนมืดนอนในนี้ไง
ตรงนู้นมันมองไม่เห็นไงว่าข้างในมีอะไร
เห็นก็ป้อมตรงนั้นก็น่าจะมีพี่เขาอยู่หรือเปล่า
ว่าขึ้นชื่อว่ากู้ภัยใช่ไหมคะ

ผู้สื่อข่าวเราไปก็เขาก็ไปหาข้อมูล
บอกคนแถวนี้เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ตรงนี้แหละเคยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียชีวิต
แล้วเส้นนี้เส้นที่พี่เขานอนอยู่เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
โดยเฉพาะตรงจุดนี้สี่แยกนี้มีคนเสียชีวิตมาแล้วหลาย
รายแล้วก่อนหน้านี้ยังไม่หมดนะ
ก่อนนั้นเนี่ยยังไม่กี่วันมีคนเสียชีวิตถูกไฟช็อตคารถบรรทุก
ห่างจากตรงนี้แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเองพอไหม
คือมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุบ่อยได้ยังไง
งั้นเขาไม่มาตั้งศูนย์กู้ภัยอยู่ตรงนี้หรอก
ไปฟังเขาหน่อยพอเขาพอเขารู้ความจริงตอนฟ้าสาง

พอผ่านสี่แยกไปเรา มองไปทางซ้ายเจอป้อมตำรวจพอ
ป้อมตำรวจปุ๊บก็เห็นว่าสาราเนี่ยอยู่ข้างป้อม
ทีนี้เนี่ยพอผมได้นอนเนี่ยผมนอนไม่หลับ
ได้ยินเสียง คนเดินอะ คนเดินเหยียบใบไม้นะ เอออยู่รอบ รอบศาลา

เราไปเข้าห้องน้ำของของป้อมตำรวจด้วย
เราก็เดินผ่าน เดินผ่านเป็นห้องกู้ภัยนะเขาเขียนว่ากู้ภัย
ตัดบรรยากาศก่อนเข้านอนกับตอนที่ตื่นแล้วมาให้คุณผู้ ชมได้ดูด้วยกันนะ คะ ครับผม ก็ปากดีไปงั้นเป็นผมผมก็ไม่กล้านอนตรงนี้ครับ